เด็นเรื่องรถแดงเชียงใหม่อีกแล้วนะคะ
เมื่อนักแสดงกายรัชชานนท์เขาอัดคลิปเอาไว้บอกว่าโดนโขกค่ารถเนี่ยหกร้อยบาท

ก็เอ่อพอดีเห็นป้ายในเต็มเชียงใหม่เลยว่าอย่าเรียก Grab เพราะว่ามันผิดกฎหมายก็ไม่เรียกเคารพกติกานะครับ
เราก็เลยไกด์ก็เลยเรียกสองแถวมาวันนี้ บอกว่าเนี่ยจากถนนเนี้ยไปนิมมานเนี่ยเท่าไหร่
หกร้อยบาท คือประมาณหนึ่งกิโลอะหกร้อยบาท
ผมก็เลยลองกดแอปดูว่าเฮ้ยถ้านั่งแก๊ปเนี่ยมันราคาเท่าไหร่วะห้าสิบสองบาท
ถามหน่อยใครจะนั่งกับมึง บ้าเปล่าวะ แล้วเราก็ไม่กล้าเรียกไง
แกร็บไม่เป็นไรเดินเอาโลเดียว มันมีมิเตอร์หรืออะไรหน่อยไหม
หรือมีแบบ นี่ขนาดคนไทยนะ แล้วถ้าฝรั่งมันจะโดนเท่าไหร่วะ
งงมากเลยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าราคาจริงๆแล้วมันเท่าไหร่
หรือรถอื่นๆตุ๊กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะราคานั้นไหม
ซึ่งที่มาก็อย่างที่บอกค่ะคือกายรัชชานนท์นักแสดงและพิธีกรเนี่ย
คือเขาไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วก็เรียกสองแถวสีแดง
จะไป ที่ถนนนิมมารนะคะเรียกจากหน้าวัดสวนดอก
อย่างที่คุณกายบอกนั่นแหละมันกิโลเดียวเองอะ
เรียกไปได้ยังไงหกร้อยบาทคุณกายถลึงตาใส่ โทรศัพท์มือถือเลยนะ อืม
ว่าเรียกเข้าไปได้ยังไงแล้วก็อย่างที่บอกว่าโอ้โห
พอเรียกคิดบางกดแอปดูยังไม่ได้เรียกแต่กดดูดูราคา
มันแค่ห้าสิบสองบาทคุณกายเลยบอกว่าเออเดินเอาก็ได้ไม่ง้อ
แล้วก็เขียนข้อความย้ำว่าบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคัน
แต่ก็มีอยู่หลายคันที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวแบบที่กายเจอ
ถามหน่อยควรมีมาตรฐานในการคำนวณค่าเดินทางไหม
ถ้ามีแล้วมันคืออะไรเพราะไม่มีใครรู้
แล้วถ้าคุณเจอแบบนี้คุณจะเลือกนั่งแบบไหน
จะเลือกจ่ายหกร้อยหรือจะเลือกจ่ายห้าสิบสองบาท
ซึ่งพอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะแน่นอน
ชาวเน็ตคอมเมนต์กันยับเยินค่ะ
ตำหนิการให้บริการของรถแดงในตัวเมืองเชียงใหม่
ทำตัวเหมือนมาเฟียเรียกค่าโดยสารเกินราคา
ทั้งที่ข้างรถที่เมื่อสักครู่นี้เราซูมให้ดู
ค่าโดยสารไม่เกิน สามสิบ บาทต่อคน
โอ้โหแต่หกร้อยนี่มันเกินไปกี่เท่าตัวก็ไม่รู้อะ
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อก็ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวและคนต่างถิ่นทั้งนั้นแหละค่ะ
นายสุพัฒน์เตจ๊ะหนึ่งในโชเฟอร์รถแดงยืนยันนะคะว่า
ทั่วเมืองเชียงใหม่ค่าโดยสารราคามาตรฐานคือ สามสิบ บาท
แต่กรณีของกายเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันว่าต้นเหตุเป็นโชเฟอร์รถคันไหน
เพราะในพื้นที่มีรถแดงให้บริการกว่า สองพันเจ็ดร้อย คัน
ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าเรื่องนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของรถแดงได้รับความเสียหายอย่างมาก
ด้านเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่พอรู้เรื่องก็ได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับคุณกายแล้วนะ
แต่ว่าทางคุณกายเองไม่ได้จดจำรายละเอียดต่าง
ไม่ได้ถ่ายภาพรถคันต้นเหตุไว้ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นคันไหนกันแน่
เพราะถือว่าทำให้ภาพลักษณ์ของเชียงใหม่นั้นได้รับความเสื่อมเสียนะคะ
ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นข่าวที่คนขับรถแดงไม่พอใจแกรป
ที่ไปรุมแกรปว่าทำผิดกฎมงกฎหมายเขาทำถูกต้อง
แต่สุดท้ายมันก็เป็นประเด็นที่แบบอ้าวก็เนี่ยฮะคนขับรถแดงก็ไป หกร้อยกับห้าสิบสองบาทนะครับ รีดราคาสักขนาด